เรื่องของการแก้ปัญหาสลากราคาแพงเกิน
กว่าที่กฎหมายกำหนดเนี่ยพยายามกันมาตั้งแต่ยุครัฐบาลคสชตอนนั้นก็มีอำนาจเบ็ดเสร็จนะคะแต่ก็แก้ปัญหาไม่ได้มารัฐบาลยุคนี้ใครเป็นประธานอนุ
เขาก็บอกไม่เห็นด้วยนะถ้าเกิดว่าคุณจะทำแบบนี้
ขึ้นทะเบียนเพื่อยืนยันว่าคุณจะไม่ขายสลากเกินใบละแปดสิบบาทค่ะ
เราไปสำรวจที่แผงค้าสลากกินแบ่งรัฐบาลหน้าธนาคารกรุงไทยสาขากำแพงเพชร
จังหวัดกำแพงเพชรนะคะไปสอบถามผู้ค้าสลากนี่ค่ะ
เขาก็เหมือนกันเห็นไหมผู้ซื้อจองล่วงหน้าสลากกินแบ่งรัฐบาล
นี่คือคำว่าผู้ซื้อเนี่ยก็คือไปซื้อจากสำนักสลากมาขาย
ต่อ นี่ค่ะ แล้วสุดท้ายก็บอกว่าโอ้โหยุ่งยากลำบากมากเลยนะคะ ครับ
ทั้งผู้ค้าแล้วก็ผู้ซื้อเองอย่างคนที่ไปซื้อที่เป็นรายย่อยเนี่ย
ถ้าเกิดคุณบอกว่าคุณจะขายสลากผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังค์
แล้วให้ผู้ค้าแล้วก็ผู้ซื้อเนี่ยไปซื้อผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังค์
บางคนบอกว่า หนึ่ง ไม่มีสมาร์ทโฟน สอง ถ้ามีสมาร์ทโฟนก็ไม่มีอินเทอร์เน็ตใช้อยู่ดี
โอ้แล้วคนที่ค้าสลากจำนวนมากนะเป็นผู้สูงอายุ
ค่ะและนี่เหรอที่บอกว่าจะแก้ปัญหาแพงจะแก้ได้จริงหรือเปล่านะคะ
ที่ตั้งขึ้นมาจะเป็นสื่อออนไลน์สื่อกลาง
ที่ทำให้ผู้ค้ารายย่อยสามารถเอาสลาก
ไปขายบนนั้นได้ ผู้ค้ารายย่อยบอกว่าเฮ้ยมันจะโอเคเหรอ ครับ

ใช่ไหมคะคุณผู้ชมลองอยากให้ฟังเสียงเขาหน่อยนะคะ
ประเด็นสำคัญคือถ้าเกิดว่าจะซื้อเนี่ยซื้อผ่านออนไลน์ต้องสแกนไงค่ะ
คนซื้อเขาบอกว่าเขาก็ไม่อยากให้ข้อมูลเขารั่วไหล

สแกนซื้อแบบนี้แล้วเกิดข้อมูลรั่วไหลคราวนี้แหละ
ไม่รู้ว่าจะมีมิจฉาชีพเอาเบอร์เขาเนี่ยโทรเข้ามาหลอกอะไรอีกหรือเปล่า
ใช่ค่ะไม่รู้จะแฝงสักกี่รายอีกนะคะ